เอ้าพาไปดูเรื่องสยองกันหน่อยค่ะ
ทุ่มห้าสิบสามนี่ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่าเรื่องนี้
สยองมากน่ากลัวยิ่งกว่าผี
ใครเห็นนี่บางคนเบือนหน้าหนีเลยนะ

มันจะมีอะไรที่ ไปดูเลยค่ะ រាប់អានរាប់ចេញ។
ไปดูเลยค่ะ
เป็นยังไงคะ

หมูวางอยู่บนเขียงเตรียมขายค่ะ
ไม่แล้ว หนูหนูเยอะขนาดนี้ขายไหวเหรอ?

คือบางคนเห็นแล้วเป็นแบบช็อกอะค่ะ
เป็นฝูงหนูที่อยู่บน
เขาบอกนี่ถ้ามองไกลเห็นตรงนู้นไหมคะ
กำลังลุมทึ้งเนื้อหมูที่วางไว้บนเขียงเลยค่ะ
บอก ขย่ำ ก้อนเนื้อหมูบนเขียง อย่าง เมามัน กันเลยเชียว นะพวกตัวเธอ រាប់អានរាប់ចេញ ពីចិត្ត របស់ខ្លួនឲ្យ គ្មានតែ លើកដាច់ លើកដាច់
มากันเป็นฝูงเลยบางวัน สิบห้าถึงยี่สิบ ตัวก็มี
เดี๋ยว มากี่ตัวนะ ค่ะ สิบห้า

ขย่ำกันอย่างเมามันนั่งแทะลุมแทะเนื้อค่ะ

ในฐานะคนซื้อใจบ่ดีเลยจ้า

พี่สมเกียจมันไปยังไงมายังไงล่ะเนี่ย ครับ
พี่สมเกียจบอกผมก็เป็นพ่อค้านะ

ผมก็ต้องไปซื้อหมูซื้อผักที่ตลาด

คือจริงตอนแรกไม่ได้มาตลาดนี้

ทีนี้เพิ่งเปลี่ยนมาซื้อที่ตลาดสดย่านบางแคร์

วันแรกมาถึงปุ๊บเจอปั๊บเลย
วันแรกมาถึงก็เห็นเขียงนี้ก่อนเลยค่ะ อืม
เอาหมูมากองแล้วก็เห็นหนูวิ่งมารุมแทะหมูเป็นสิบสิบตัว
พี่สมเกียจบอกโอ้โหพี่ผมแทบอ้วก
คนลุกไปหมดเลย เออมันวันเดียวมั้ง ไปอีกวันหนึ่ง ครับ
เขียงเดิมกองหนูมาอีกแล้ว

พี่สมเกียจบอกผมไปวันไหนเขียงนี้ก็สภาพนี้ทุกวันน่ะ
จนผมรู้สึกว่า เออผมรู้สึกผมขออนุญาตถ่ายรูปลงก็แล้วกันนะ แล้วเขาไม่เฝ้ากันเนาะ
ผมไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกับเจ้าของเขียงหรอกแต่ว่าคือผมเห็นใจคนซื้อ
แล้วทีนี้เราเราให้โอกาสเขาเขานึกว่าเขาจะมาสายหรืออะไรหรือเปล่า
แต่ทุกวันเลยอย่างนี้ เราเห็นทุกวันทุกวันเข้าเป็นเดือนแล้วมันมันไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย
แต่เฉียงนี้ จะเอาหมูมาทิ้งไว้ตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่มกว่า
จนผมไปประมาณห้าทุ่มก็จะเจอทุกวันอย่างเงี้
ไม่กลัวคนด้วยนะบางทีมันก็กินอยู่อย่างนั้น
มันก็วิ่งไปหลบแล้วมันก็วิ่งเข้ามาใหม่

มันเยี่ยวมันเยี่ยวมันอะไรใส่นะหนูมันไม่เหมือนสัตว์อื่นนะ

อยากให้เขาดูแลความสะอาดมากกว่านี้
นี่ค่ะเราก็ต้องลงพื้นที่ไปที่ตลาดสดย่านนี้แหละ ดี

อย่างที่พี่สมเกียจบอกว่าฉี่หนูมันเป็นพิษนะคะ
นึกออกไหมถ้าคนกินเข้าไปเนี่ยอันตรายถึงชีวิตก็มีเหมือนกัน

ก็ไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ใกล้กับเขียงหมูนี้แหละ
บอกเออฉันก็ดูคลิปแล้วล่ะ
แหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เขียงนี้เขาก็ขายกันเป็นปกตินะ

คนซื้อก็ลูกค้าทั่วไปนี่แหละ
พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น ครับ
เราก็เลยไปถามลูกจ้างเขียงหมูชาวเมียนมา

คลิปวันเกิดเหตุผมไม่อยู่ อ๋อ ไม่รู้ ใช่ครับเราเคยวันโน้นเคยวันเดียวเราแค่ไม่สบาย แล้วก็เลยเราลงมาสายหน่อยแค่วันเดียวเองก็ทุกทีก็เรามาเฝ้าอยู่เหมือนกัน แล้ววันอื่นเนี่ยเวลาเอาหมูมาวางตอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มมีคนเฝ้าไหม มีคนเฝ้าหมูไหมตอนที่แบบว่ารอก่อนหมูเอาไปหั่นไปแล่อะไรเงี้ยก่อนขึ้นเขียง จ๊ะ ทุกทีก็รออยู่มันแค่วันเดียวเคยไม่สบาย
จังหวะกำลังคุยกับลูกจ้างชาวเมียนมาค่ะ

ผู้จัดการตลาดมาเลยมาคุยเลยบอกว่า
เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดคุยด้วยนิดนึงแล้วกันนะครับ
ผมเห็นคลิปแล้วเหมือนกันตกใจ
ผมขอยืนยันและชี้แจงหน่อยแล้วกันว่า
มันก็ไม่ได้เป็นอย่างในคลิปซะทีเดียว
ตลาดเราดูแลเรื่องความสะอาดตลอดเลยนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คุยกับคณะกรรมการตลาดแล้วล่ะ
ว่าจะขอสั่งปิดเขียงหมูนี้สามวัน
ให้เจ้าของเขียงปรับปรุงแก้ไข
สมมุติว่าถ้าจะต้องเอาหมูมาลงช่วงกลางคืนสี่ห้าทุ่ม

ก็หาผ้าคลุมทุกครั้งและ ต้อง มีคน เฝ้า ถูกต้องครับเพราะว่าตลาดทุก ตลาดนี่เรา ต้องเข้าใจอยู่มันเป็นตลาด เราเรียนตรงๆว่าอืม
สะอาดเราดูแลหมดแล้วแต่คราวนี้ไอ้เรื่องที่มันมีในภาพนั้นเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะโดยปกติเขาก็ดูแลของเขาอย่างดีนะครับ แล้วก็อย่างนี้ผมก็กำชับ
อยู่แล้ว ปกติมันจะมีผ้าปิดอยู่ เป็นผ้าพลาสติกใสครับ ค่ะ แต่ก็คือก็จะก็จะดูแลให้มันเรียบร้อยกว่านี้ไหมคะ ถูกต้องครับ เพราะว่าตลาดทุกตลาดนี่เราต้องเข้าใจอยู่

มันไม่ใช่ตลาดเดี่ยว มันเป็นตลาดรวม
เพราะฉะนั้นในตรงตรงนี้มันค่อนข้างจะดูแลกันลำบาก
แต่เราพยายามทุกวิถีทางอยู่

แต่คราวนี้ว่าในตรงจุดนี้
พอเราได้รับทราบข่าวปุ๊บเราไม่ได้นิ่งนอนใจ

ตรงนี้มันเป็นศูนย์การก่อสร้างมันก็อาจจะ
ครับผมเราก็ให้ปรับปรุงเลยเทพื้นลงไป

ก็คงจะเป็นวันจันทร์นะฮะให้หยุดสามวัน
ครับผม เจ้าของร้านเขาว่ายังไงบ้างคะ
คืออันนี้มันเป็นมาตรการของเรา

มันก็จะกลายเป็นผลกระทบนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าคือพวกตลาดสด

บอกว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นแต่มันควรมีไหมคะพี่
คือเราในฐานะผู้บริโภคในฐานะคนกินอย่างนี้เนาะ

โอ้โห ไม่ไหวแล้วนะฮะ
อย่างนั้นซื้อไปก็ที่จะกินดิบก็ดูข่าวแบบนี้ไว้นะ

แต่เขาบอกว่าหนูย่างที่เขากินกันได้จริงเนี่ยมันเป็นหนูนา